คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะโอ้โหถ้าเห็นภาพบาดแผลน้องคนนี้นะคะ
มันเศร้าใจว่าทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ในโรงเรียนประจำแห่งหนึ่งที่จังหวัดกระบี่
คือเด็กผู้ชายคนนี้อายุเพิ่งเก้าขวบแล้วก็ถูกรุ่นพี่อะค่ะ
เอายาที่เป็นยารักษาโรคผิวหนังเชื้อรากลากเลื่อนอะ
เป็นลักษณะของโลชั่นนะคะหกขวดนะคะราดไปที่ตัวของน้อง
แล้วน้องเป็นแผลผู้พองทั้งตัวค่ะ นี่คือบาดแผลของน้องนะคะ
คือที่รุ่นพี่ทำแบบนี้รุ่นพี่อ้างว่าทำโทษน้อง
เพราะว่าน้องไม่ยอมไปออกกำลังกายแล้วน้องเนี่ยนะคะ
หลังจากโดนเอายาราดตัวแล้วเนี่ยนะโดนกระทืบด้วยนะ
เด็กแค่เก้าขวบนะคะแล้วคุณผู้ชมดูแผล
แล้วตอนนี้คุณแม่ของน้องบอกว่าที่เจ็บหนักที่สุดก็คือที่ช่วงท้อง
กับที่อวัยวะเพศของน้องค่ะเป็นแผลพุกพองแบบนี้
คือเป็นรอยไหม้หนังหลุดเลยอะค่ะ รุ่นพี่ที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
เป็นรุ่นพี่ชั้นปห้าและมสี่นะคะ
น้องอยู่โรงเรียนประจำแห่งหนึ่งที่จังหวัดกระบี่อะค่ะ
ตั้งแต่ช่วงตัวช่วงขาช่วงหน้าด้วยนะ
เป็นแผลนะคะถูกกระทืบซ้ำด้วยนะ
น้องรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลเขาพนมนะคะ
คุณแม่ค่ะคุณแม่จิตนาอายุห้าสิบเอ็ดปี
นำตัวลูกชายไปโรงพยาบาลแล้วแม่เล่ารายละเอียดให้ฟังแบบนี้ค่ะ
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
ลูกของแม่ทั้งสามคนเรียนอยู่ที่นี่หมดเลยนะคะ เป็นโรงเรียนประจำนะคะ ครับ
ที่จังหวัดกระบี่น้องคนที่เจ็บคือลูกชายคนเล็กเรียนอยู่ชั้นป๒
ถูกรุ่นพี่ที่เป็นนักเรียนพี่เลี้ยงอะค่ะสองคน อยู่มสอง แล้วก็มสี่ ทำโทษ
เพราะว่าลูกไม่ยอมวิ่งออกกำลังกาย ก็เลยถูกทำโทษก็คือเอายารักษาเชื้อราน้ำกัดเท้ากลากเกลื่อนที่เป็นโลชั่นนะคะ
ราดไปที่ตัวต้องหกขวดคุณผู้ชมแล้วยามันคงแรงมากอะ
ลูกแม่คือดิ้นทุรนทุรายนะคะกลายเป็นว่ารุ่นพี่ก็ไม่พอใจ
กระทืบซ้ำอีกค่ะวันรุ่งขึ้นลูกชายแม่ไปบอกครูประจำชั้น
แต่กลายเป็นว่าครูบอกว่าไม่ต้องไปหาหมอหรอก
ไปห้องพยาบาลก็พอเอายาไปทาแล้วก็เอายาแก้ปวดไปกิน
แต่อาการของลูกแม่คือมันไม่หายนะคุณผู้ชมมันหนักขึ้นนะคะ
แผลมันผู้พองขึ้นเรื่อย ยี่สิบสามมีนาคมพี่ชายกับพี่สาวที่เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันไปเห็น
ก็เลยไปขอยืมโทรศัพท์จากช่างที่ไปซ่อมประตูโรงเรียนนะคุณผู้ชมนึกดู
โทรศัพท์ไปบอกแม่ว่าน้องคนเล็กเจ็บหนักอะค่ะ
โอ้โห เรื่องนี้นะคะเราส่งคุณวิมลวันธรรมพักดีทีมข่าวของเราไปที่โรงพยาบาลเลย
โรงพยาบาลเขาพนมไปเจอกับคุณแม่นะคะ
ที่กำลังดูแลลูกชายอยู่นะคะ ขอเรียกว่าน้องภูผานะ
คือบาดแผลตามตัวเนี่ยค่ะอย่างที่เห็นภาพไปคือมันก็เริ่มแห้งแล้ว
อาการดีขึ้นเล็กน้อยคุณหมอบอกว่าแผลร่างกายรักษาได้
แต่แผลที่จิตใจ อันนี้ต้องให้จิตแพทย์เด็กมาเยียวยาและต้องใช้เวลาค่ะ
เพราะเด็กเพิ่งอายุเก้าขวบเองนะคะ
ทีมข่าวของเราขออนุญาตคุณแม่นะคะขออนุญาตครอบครัวของน้อง
แล้วก็ขออนุญาตทางโรงพยาบาลไปเยี่ยมไปคุยกับน้องด้วย
น้องบอกว่าที่เจ็บที่สุดตอนนี้นะคะคือที่ท้องและที่อวัยวะเพศ ครับ
น้องเล่าเหตุการณ์ให้ฟังน้องบอกว่าคือน้องอะไม่สามารถวิ่งออกกำลังกาย
ตามคำสั่งของรุ่นพี่ได้ คือรุ่นพี่สองคนเนี่ยนะคะ
คือรุ่นพี่ชั้นมสองกับมสี่นะคะ
ก็เลยเอาน้ำยาเป็นแบบยารักษาโรคผิวหนังเป็นแบบรักษาเชื้อราคุณผู้ชม
ขนาดสักประมาณสามสิบมิลลิกรัมหกขวด รวมน้ำยาก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัม
ราดตามตัวบอกว่าเป็นการทำโทษเป็นการลงโทษ
น้องบอกเลยว่ามันปวดแสบปวดร้อนจนทนไม่ไหวอะค่ะ

เราจำได้ไหมลูกเราโดนโดนโดนยังไง
เขาทำยังไงคะ เขาราด อ๋อ ทำไมเขาถึงได้ทำเราอะคะ ตอนนั้นเขาให้วิ่งแล้วทีนี้ผมไม่วิ่ง แล้วทีนี้ผมเจ็บขาแล้วผมวิ่งได้ข้างทางแล้วผมก็หยุดอืม

คุณผู้ชมคะมีผู้มนุยการโรงเรียนเข้าไปเยี่ยมอาการน้องนะคะ

ที่จะต้องจ่ายเพิ่มจากเงินประกันของโรงเรียน

ผู้มนุยการโรงเรียนบอกว่าพร้อมที่จะดูแลนะคะ

ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้

ของเด็กที่เป็นนักเรียนรุ่นพี่ที่

โอ้โหแต่บาดแผลของน้องนะ

พี่สาวก็เล่าให้ฟังว่าเธอกับน้องชายนอนคนละหอ

คือมัธยมทั้งคู่มสองกับมสี่

ที่แขนสองข้างที่ตัวและที่ขาหนีบ

ก็คือรุ่นพี่นี่แหละทายาให้ทุกวัน

ที่เป็นโลชั่นทาให้ทุกวัน
วันแรกไม่ได้มีอาการอะไร

ก็เลยตัดสินใจขอยืมโทรศัพท์ช่างไฟที่เข้ามาที่โรงเรียน

แล้วน้องชายถูกรุ่นพี่ทำร้ายบ่อย

ฟังเป็นประจำเลย ทั้งถีบทั้งเตะ บางทีเนี่ย
หัวไปกระแทกตู้เหล็กในหอนอนนะคะโอ้โห
คือบาดเจ็บทั้งทั้งที่น้องไม่ได้ทำอะไรผิดนะ อ่า
ไม่ได้เป็นลักษณะของการทำโทษหรืออะไรด้วยซ้ำ
คือน้องไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอยู่ดีมาแกล้งอะค่ะ
แต่น้องไม่กล้าบอกใครไม่กล้าบอกครูไม่กล้าบอกเพื่อนไม่กล้าบอกแม่เพราะรุ่นพี่ขู่เอาไว้
ก็ไม่กล้าบอกไม่กล้าเล่าค่ะ อีกคนนึงที่เจ็บที่นอนอยู่โรงพยาบาลตอนนี้ค่ะก็บอกว่า
น้องวิ่งไม่ได้น้องปวดเข่าค่ะ
แล้วทีนี้ รุ่นพี่ก็ ไปทาสีมาให้น้องหนูก็ไม่ทราบว่าทาแบบไหนอืม
น่าจะแต้มแต้มก่อนแล้วก็ทีหลังก็ใส่ถุงมือแล้วก็ลูบให้น้องอะ
รูปแล้วก็เห็นว่าทาติดต่อกันต่อเนื่องก็คือหกขวด
ก่อนที่น้องจะเป็นน้องถูกรุ่นพี่ซ้อมมาด้วย
เตะหน้าอกค่ะ น้องที่น้องเจ็บตรงนี้เพราะน้องเจ็บ
แล้วก็มีเด็กปห้าห้องหนึ่งค่ะชื่อพี

ดึงมือน้องเหนืออันนี้น้องหนูเล่าให้ฟังค่ะ
ดึงมือแล้วก็มันมีรอยเล็บหนูก็โทรไปบอกแม่แม่มารับน้องไปโรงพยาบาล เพราะว่าสภาพตัวน้องดึงไม่ได้ ส่วนแม่ของน้องก็บอกว่า
เบื้องต้นตอนนี้อาการของน้องก็ดีขึ้นนะคะแต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือที่บริเวณอวัยวะเพศมีน้ำเหลืองไหล
แสบปวดร้อนตลอดเวลาเหมือนที่น้องบอกค่ะก็คือเจ็บที่สุดก็คือที่ท้องกับที่อวัยวะเพศ
แล้วคนเป็นแม่คุณผู้ชมแม่บอกว่าโอ้โห
ทุกครั้งที่เห็นลูกเจ็บเนี่ยนะ แม่น้ำตาไหลนะแม่อยากจะเจ็บแทนเลยค่ะ
ก็แม่บอกว่าจะต้องเอาเรื่องนะเรื่องนี้จะต้องเอาเรื่องครูกับที่โรงเรียนให้ถึงที่สุดนะคะ
ทำไมครูไม่นำส่งโรงพยาบาล คือสิ่งที่คิดว่าน่าจะ นำเด็กมาส่งโรงพยาบาล
ว่าถ้าส่งโรงพยาบาลหนูก็ไม่ติดใจอะไรแล้วค่ะเพราะว่าอย่างน้อยก็คือครูก็ได้ทำหน้าที่แล้วเนอะ
มาส่งโรงพยาบาลแต่นี่ปล่อยจนกระทั่งว่าแผลมันเริ่มอย่างที่เห็นนะคะ
คือถ้าถามว่าเด็กคนนี้เป็นลูกคุณครูคุณครูเห็นแล้วคุณครูรู้สึกยังไงคะ
อยากจะทำกับคำนี้แม่จะแจ้งความนะคะแจ้งความในฐานที่ความบกพร่องของโรงเรียนนะคะ
ทีนี้ในส่วนของการดำเนินการนั้นให้อยู่ที่ขั้นตอนของกฎหมายก็แล้วกันว่าเขาจะทำยังไงพ่อแม่ก็ไม่ค่อยเข้าใจในส่วนนี้
ให้เหตุผลมาให้ได้อะว่า มาราดน้องทำไม แล้วใคร
เป็นคนทำน้อง ค่ะ แล้วก็น้องผิดอะไร ทำไมต้องทำน้องขนาดนี้ เพราะถ้าเห็นแผลแล้วอวัยวะเพศมันมันมันสงสาร
ท่านผู้ชมครับเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงทั้งสองฝ่ายนะครับคุณวิมลวันไปโรงเรียนที่เกิดเหตุนะครับ
ได้คุยกับรุ่นพี่ของน้องทั้งสองคนที่อยู่มสี่กับมสองนะฮะมสี่นี่อายุสิบหก
มสองเป็นเด็กชายอายุสิบสี่นะครับคุยกับทางรุ่นพี่ที่อายุสิบหกก่อน
สมมุติว่าชื่อในเอกันแล้วกันนะคือดูแล้วเขาก็ตัวใหญ่อะตัวใหญ่กว่าเด็กแน่นอนนะฮะ
ที่น้องภูผาอายุสูงแค่ร้อยยี่สิบอะนะครับเนี่ยฮะรุ่นพี่สองคนก็สูงร้อยหกสิบละ
ในเออายุสิบหกบอกว่าวันพฤหัสที่สิบแปดมีนาคมพาน้องๆในหอพักสิบแปดคนมาทายาฆ่าเชื้อราที่เรือนพยาบาล
ซึ่งอยู่ตรงข้ามหอพักนะครับตรงข้ามห้องพัก ก็ให้เด็กเดินเข้ามาทีละคน
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยแผลมันต่างกันบางคนเป็นมากบางคนเป็นน้อย
น้องภูผาเนี่ยเป็นเยอะสุดอันนี้นายเอบอกนะทั้งแขนลำตัวที่ขาหนีบด้วย
ก็เลยใช้สำลีเนี่ยชุบยาแล้วทาทีละจุดตอนแรกน้องภูผาบอกว่าแสบร้อน
ก็ให้เปิดพัดลมจากนั้นก็ให้ทายาซ้ำอีก เสาร์ยี่สิบมีนา
ตอนนั้นผิวหนังน้องภูผาไม่ได้ไหม้แบบที่เป็นข่าว
เขาบอกพอเห็นข่าวเนี่ยโอ้โหตกใจมากเห็นสภาพน้องแล้วสงสารมาก
ยืนยันว่าแค่ทายาให้น้องไม่ได้ลงโทษอะไรเลยนะไม่ได้ให้น้องออกไปวิ่งอะไรเลยนะครับ
ส่วนยาฆ่าเชื้อราเนี่ยเบิกมาจากเรือนพยาบาลสามขวดปกติใช้สองวันถึงหมด
ที่น้องบอกว่าถูกรุ่นพี่ทำร้ายร่างกายแล้วขู่ห้ามเอาเรื่องไปบอกใคร
รับว่ามันก็มีบ้างแต่ไม่เคยรุนแรงอะไร
เพราะเด็กบางคนไม่เชื่อฟังไม่อยู่ในระเบียบ
ที่ว่าต้องลงโทษเด็กเนี่ยอันนี้มีบ้างแต่ไม่ได้รุนแรง
สำลีจุ่มแล้วก็ทาที่ตัว เอาสำลีจุ่มแล้วทาที่ตัว คือเล่านิดนึงว่าน้องเขาเป็นอะไรทำไมเราถึงต้องทา ครับ น้องเขาเป็นแผล

พาวันพฤหัสอันเป็นวันแรกก็วัน

ทาให้เพิ่มอีกทีนะครับ อืมทาซ้ำ อืมแล้วสังเกตเห็นความผิดปกติของน้องตอนนั้นบ้างยัง ครับ ตอน
วันพฤหัสอันทาแล้วก็ผมมันไปดูน้องก็อาบน้ำ
แล้วก็พออาบน้ำเสร็จแล้วก็มันโล่อันนั้นก็มันดึงออกได้
แล้วก็มันเลาะแล้วมันก็หายแล้วก็ตาทำให้
ว่าคนอื่นน้องหลายคนที่เที่ยวผมก็ท้าท้าให้
คุณวิมลวันได้เจอครูผู้ดูแลหอพักด้วยนะครับ
ก็พาไปดูว่าแต่ละห้องแต่ละชั้นเนี่ย
เขาอยู่กันแบบไหนอะไรยังไงเตียงนอนอะไรเป็นยังไงนะครับ
เรื่องของอาการของเด็กเวลาที่มีเรื่องเชื้อโรงเชื้อราพวกนี้นะครับ
เช่นคือบางทีน้องไม่อาบน้ำ ไม่อาบน้ำ

บางทีเอาน้ำแค่ขันเดียวไม่สะอาดก็อาบน้ำใหม่
ที่ผมถามถามนักเรียนบอกว่าผู้ภูผาท้าท้าพี่
ว่าถ้าถ้าผมไม่อาบน้ำทีพี่เตะผมเลยสามที
อันนี้ก็เตะนะ
ส่วนครูประจำเรือนพยาบาลก็บอกเราว่าก็ตกใจนะฮะ

ยืนยันว่าครั้งสุดท้ายที่เจอกันเสาร์ยี่สิบมีนาเนี่ย

วันนั้นยังใช้ขี้พึ่งสีชมพูทาให้อยู่เลยให้ยาแก้ปวดไปกินด้วย
ยืนยันว่าทางโรงเรียนเนี่ยดูแลเด็กเป็นอย่างดี
นี่อันนี้ครูเขาก็ยืนยันนะฮะ
นี่นะครับซึ่งที่เด็กเป็นโรคหิตติดเชื้อราทางผิวหนัง
ทางโรงพยาบาลเขาจะทาขี้พึ่งยาทาภายนอกให้นะครับ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาก็ยืนยันไม่มีใครทำร้ายเด็กอะไรประมาณอย่างนี้
ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบต่อไปเพราะว่าทางคุณแม่เขายืนยันว่า

ใช่แม่บอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปรับรองแพทย์นะคะ
แล้วก็จะไปดำเนินการดำเนินคดีกับคุณครูที่ประมาทนะคะ